เป็นเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยดูด้านหลังด้านหลังของเราเนี่ย
ขึ้นเอาไว้ว่าเสน่ห์ในตัวข้าจะมิจางหาย

เห็นไหมถ่างขาถ่างขามหาเสน่ห์

คือเห็นคลิปแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ว่าจะต้องต่อชะตาเสริมเสน่ห์กันขนาดนี้เลยเหรอ

เป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตามหาเสน่ห์
แล้วเนี่ยอันนี้คลิปนี้ฮือฮามากนะคุณ
เหมือนกับให้ผู้หญิงนั่งถ่างขาแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเขาใช้เหมือนประหลัดขีกไปจ่อวนแล้วก็ท่องคาถา

เสน่ห์ผู้หญิงเสน่ห์ความงามเสน่ห์การเงิน
คนมีเสน่ห์หากผู้ใดสมสู่แนบอิงกายยากที่จะลืมเลือน
เป็นคลิปของเนี่ยอาจารย์ผู้หญิงคนที่ทำเสน่ห์ให้อยู่นี่แหละฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะนี่อยู่ที่สำนักไหนยังไงเนี่ย
สำนักอยู่ที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
แล้วเมื่อวานนี้ทางประหลัดอำเภอกเกษตรวิสัย
คือประหลัดจตุพรชนะดีมากับกำนันมากับผู้ใหญ่บ้าน
ไปตรวจสอบด้วยนะ เออนี่ตอนไปถึงเนี่ยนะคะ นี่ฮะ
คืออาสมพระจักรแก้วดวงธรรมทีนี้ตอนไปถึงอะ

ปิดก็ต้องเข้าประตูเล็กด้านข้าง
แล้วพอเข้ามาข้างในก็มีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเนี่ยนะคะ
เหล่าถวยเทพต่างพระพุทธรูปพระสงฆ์เจ้าแม่กวนอิม
เจอใครไหมเจอค่ะคุณผู้ชมเจอในอ้วนก้านจันทร์
พร้อมกับทีมช่างจำนวนนึงนี่เขากำลังเตรียมสถานที่นะคุณ
เหมือนกับกำลังจะจัดงานอะไรมีการก่อสร้างรูปปั้นต่าง

จัดพิธีอะไรเกี่ยวกับสถานที่นะ ใช่

อ้วนก็บอกว่าลูกชายเป็นเจ้าของสำนัก
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะเช่าบ้านอยู่ที่กรุงเทพ ครับ

รับสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตา

เป็นสำนักประกอบพิธีกรรมพวกสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมเสน่ห์
ใครที่ศรัทธาเนี่ยก็จะมาที่สำนักก็จะประกอบพิธีให้
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วผู้หญิงที่ทำพิธีให้คือใคร
ผู้หญิงเนี่ยนะคะก็คือลูกสะพ้ายลูกสะพ้ายเนี่ยทำพิธีให้
แต่ว่าตอนถามในอ้วนนายอ้วนเขาบอกว่า
เอาจริงผมก็ไม่ทราบรายละเอียดของการทำพิธีนะ
จะต้องรอให้ลูกสะพ้ายคนที่เขาทำพิธีมาชี้แจง
โอ้โหเนี่ยเขาทำพิธีหลายอย่างเลยนะ
อันนี้ก็เป็นพิธีทำหุ่นผูกรักอะไรต่างนานานะฮะ
อันก็เขาเขียนแคปชั่นว่าเป็นพิธีการทำเสน่ห์
บางอันก็บอกว่าเป็นมนต์แห่งเทียน

ถ้าคุณขาดเสน่ห์แล้วคุณจะขาดทุกอย่างไป

ย้างหุ่นผูกรักหลังเมนเข้มขลังพลัง

อันนี้ทำให้สำหรับคนกลางคืน

เทียนแบบเมื่อกี้เทียนสิบสี่กุมภาเทียนคู่รัก
เทียมคู่รักวาเลนไทยข่มคู่รักให้เชื่อฟัง
แล้วก็เรียกจิตคนรักให้กลับมาอะไรแบบนี้นะ
เรียกจิตคนรักกลับมาทั้งรักทั้งแค้นอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะดิฉันเข้าไปดูก็จะมีแบบตุ๊กตา
คู่รักผูกมัดแล้วก็หย่อนไปในหม้อทำพิธีกรรมต่าง
ทีนี้ทางฝ่ายปกครองที่เขาเข้าไปตรวจสอบ
เขาก็เลยกำชับกำชับกับทางนายอ้วนไป
ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดนะ
แล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงประชาชน
ถ้าเกิดมีผู้เสียหายต้องมาแจ้งกับทางอำเภอเลยนะคะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยทางกำนันตำบลสิงโคกอำเภอกเกษตรวิสัย
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ไปตรวจสอบอาสมแห่งนี้อีกรอบหนึ่ง
ไปเจอนางสมบูรณ์ที่เป็นคนดูแลค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของอาสมไม่อยู่ไปต่างจังหวัด
ส่วนชาวบ้านหรือลูกศิษย์ที่จะมาทำพิธี
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ
พอเขาต้องการวัตถุมงคลเนี่ยก็จะส่งให้ทางพัสดุ
แล้วลูกศิษย์ที่มาทำพิธีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ
นี่วัตถุมงคลเป็นรูปสาวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วกำนันเนี่ยนะคะกำนันผู้หญิงนะกำนันประมวลเนี่ย
บอกว่าทราบมาสองปีกว่าแล้วว่ามีการตั้งอาสมตรงนี้
แล้วมีคนมาทำพิธีก็ยังไม่เคยได้รับการร้องเรียน

ดังนั้นทางอำเภอก็กำชับมาให้กำนันให้ผู้ใหญ่บ้านดูแล
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด ทางอาสม
เขาจะมีการจัดพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวง

ซึ่งเดี๋ยวจะเข้ามาตรวจสอบมาสังเกตการณ์ด้วยนะคะ
ให้พิธีกรรมต่างเป็นไปด้วยความเหมาะสมนะ